ส่วนอันนี้พระจริงค่ะเป็นเกจิดังคุณผู้ชมค่ะ
หลวงพ่อแป๊ะเกจิดังวัดสว่างอารมณ์เอ่อ

ปรากฏว่าท่านได้โปรยทานเป็นเงินแสนนะคะ อืม
นี่เป็นภาพเมื่อคืนนี้นะคะที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถว
พื้นที่แถวแถวอำเภอนครชัยศรีนครปฐม เอ่อ ครับ
บรรดาศิษยานุสิตก็ร่วมกันจัดถวายมุทิตาสักการะ
พระครูยติธรรมานุยุทธ์หรือหลวงพ่อแป๊ะค่ะ
เจ้าคณะตำบลบังกระเบาเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
ซึ่งท่านเข้ารับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร
จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
เสร็จพิธีสาธุชนก็รวมตัวกันที่ลานสนาม
ด้านข้างพระอุโบสถหลวงพ่อแป๊ะ
นี่ค่ะนำเงินหนึ่งแสนบาทนะคะ
ที่รับมุฒิตาจิตจากศิษยานุสิษย์มาโปรยทานให้กับชาวบ้าน
ท่านต้องขึ้นไปบนกระเช้ายกสูงสิบห้าเมตรนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะโปรยทานลงมาแบบนี้
รองผอโรงพยาบาลสัมพรานบอกว่า

ท่านมีบุญคุณนะคะกับโรงพยาบาล
เพราะบริจาคเข้ากล่องแจกจ่ายให้คนไข้แทบทุกอาทิตย์เลย
แล้วเมื่อวานนี้พอได้ยินว่าประกาศจะมีการโปรยทาน
ก็มารอดูปรากฏว่า
รองผอบอกว่าธนบัตรเนี่ยที่ปลิวๆอยู่เนี่ยค่ะ
ลอยมาตกที่ตนเองสองใบ

ก็เลยกะว่าจะเอาโชคสองชั้นค่ะ

เดี๋ยวจะเอาเลขท้ายสองตัวของธนบัตร
ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคต่ออีกต่อหนึ่งนะคะครับ

บรรยากาศเมื่อคืนนี้ก็คึกคักมากจริงๆค่ะ